คุณผู้ชมมันมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคราวนี้เกิดในรถตู้โดยสารอันนี้ต้องเตือนภัยกันนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอจะไปทำงานแล้วเพิ่งเสร็จจากการสอบ
พอขึ้นรถตู้เธอก็เผลอหลับไปคุณผู้ชมทีนี้ตอนที่เธอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา
รู้สึกว่าทำไมบริเวณหน้าอกมันมีอะไรอยู่
แล้วพอเธอลืมตาดูมีมือของผู้ชายอยู่ตรงหน้าอกเธอเลย
ตกใจมากค่ะรีบหยิบมือถือมาถ่ายได้คลิปสั้นคลิปนี้ค่ะ
โอ้โหดูสิคุณสุภาษาราคุณผู้ชมคือมันเป็นคลิปสั้นแค่ไม่กี่วิ
แต่เราเห็นด้านข้างของเขานะผู้หญิงคนนี้มือนึงถือโทรศัพท์

แต่ท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็เปิดประตูรถตู้แล้วก็วิ่งลงไปได้
นี่ฟรีสภาพให้เห็นด้านข้างค่ะคลิปนี้เนี่ยผู้เสียหายเขาถ่ายเอาไว้
ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะก็รูปร่างสูงนะผิวขาวสวมหน้ากากสีดำใส่เสื้อแขนยาวสีเทาคนนี้
กางเกงขาสั้นสีน้ำเงินคือเขารีบลงจากรถตู้ แล้วก็วิ่งไปเลย ถึงแม้ว่าเธอจะพยายามอะพยายามที่จะยื้อไว้ดึงเสื้อไว้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นบนรถตู้สายฟิวเจอร์พาร์ครังส นี่นี่ ค่ะ
ตรามคำแหงค่ะ และผู้เสียหายเนี่ยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้นะ เกิดขึ้นตอน สิบเอ็ด โมงของเมื่อวันที่ ห้า เมษายน
ตอนนั้นเนี่ยเธอนั่งรถตู้กลับเข้ามาเข้างานหลังจากที่เธอสอบเสร็จที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้มานั่งข้างเธอบอกว่าเอกใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ไม่คิดอะไร
เพราะอะไรรู้ไหมที่นั่งว่างมีอีกเพียบเลยทำไมผู้ชายคนนี้ถึงเลือกที่มานั่งข้างเธอ
แต่ทีนี้ด้วยความที่เธอก็ใช้บริการรถตู้เธอก็ไม่ได้คิดอะไรก็เผลอหลับไปรู้สึกตัวอีกทีนึงเนี่ย
ทำไมเหมือนกับมีคนเอาแขนมาเบียดข้างตัวเหมือนกับมีอะไรมาสะกิดแถวหน้าอก
ลืมตาขึ้นมาเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมเห็นผู้ชายที่นั่งข้างเนี่ยทำมือเขาทำเหมือนกอดอกนะ
อกของเธอทีนี้พอเธอตั้งสติได้นะเธอรีบถามเลยทำอะไรอะ ผู้ชายคน
นั้นเขายังตอบอีกนะว่าไม่ได้ทำทีนี้ค่ะผู้ชายคนนั้นเขาตะโกนบอกคนขับรถตู้
บอกว่าจอดแบบจอดรถข้างหน้าเลยผู้ชายคนนี้ตะโกนบอก ค่ะ
แล้วตัวเธอพยายามตะโกนบอกคนขับรถตู้ว่าถูกลวนลาม
แต่ว่าไม่ได้มีใครช่วยเพราะมันเป็นจังหวะที่รถตู้เองก็จอดพอดี
แล้วผู้ชายคนนี้เขาเปิดประตูแล้วก็ลงไปได้เลยจุดตรงที่ลงเนี่ย
คือปากซอยนวมินห้าสิบเจ็ดนะคะทีนี้เธอก็ถามไงถามคนขับรถตู้
พี่ทำไมพี่ไม่ช่วยหนูอะเนี่ยมันลวนลามหนูปรากฏว่าคนขับรถตู้บอกว่า
เอ้าไม่รู้นึกว่าม้าด้วยกันเลยไม่ได้ช่วยคือนึกว่าเป็นแฟนกัน
แล้วทะเลาะกันผู้ชายก็จะลงจากรถก่อนคนขับรถตู้เข้าใจแบบนั้น
ก็เลยไม่ได้ช่วยเหลือแล้วเธอบอกนะว่าตัวเธออะ
วันนั้นใส่ชุดคือใส่ชุดนักศึกษาก็จริง
แต่มีเสื้อคลุมกระโปรงเธอก็มีกระเป๋า
เอามาวางบนตักดังนั้นคือเธอก็ไม่ได้ใส่แต่งตัวล่อแหลม
แต่ยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเธอก็บอกด้วยว่า
ต่อให้แต่งตัวล่อแหลมผู้ชายคนนี้ก็ไม่มีสิทธิ์มาทำกับเธอแบบนี้
เอาฟังค่ะ เข้ามาแล้วก็เบียดนั่งเบียด
เราก็เลยพยายามที่จะนั่งชิดริมหน้าต่าง
พอรถเลี้ยวหรือรถเบรกอะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็เบียดเบียดเข้ามา
แล้วจังหวะนั้นคือเราเหนื่อยอะค่ะแบบหลายอย่าง
ตื่นเช้าตื่นอะไรด้วยก็เลยเผลอหลับไป
ไม่ถึงสิบวิอะค่ะก็เลยแบบรู้สึกเหมือนเหมือนมีคนมาแตะที่หน้าอก
ก็เลยลืมตาขึ้นมาก็เลยเห็นมือเขาอยู่ตรงหน้าอกเรา
พี่ทำอะไรคะเขาก็เลยบอกว่าไม่ได้ทำอะไรครับ
แล้วเขาก็คุยกับคนขับว่าให้จอดลงป้ายหน้า
หนูก็เลยตะโกนขึ้นว่าพี่อย่าเพิ่งจอด
เพราะว่าหนูโดนลวนลามก็เลยให้คนในรถช่วยจับค่ะ
แต่ว่ารถรถก็จอด
โอ้โหนี่คือสรุปยังไม่ได้หลับบนรถนะ เรียกว่าแค่หลับตา ยัง เคลิ้มเคลิ้ม
ยังไม่ถึงสิบวิอะแล้วผู้ชายคนนี้ก่อเหตุแล้วอะค่ะ
คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะฝั่งเธอเนี่ยฝ่ายฝ่ายหญิงผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
ไปแจ้งความที่สน.ลาดพร้าวแล้วล่าสุดทางฝั่งพี่สาวของผู้หญิงคนนี้
ก็โพสต์เรื่องนี้ลงในโลกโซเชียลบอกว่าตอนนี้ได้รับการติดต่อจากผู้ชาย
คนที่ก่อเหตุเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วผู้ชายฝั่งนั้นนะเขายอมรับ
เขาขอโทษที่เขาทำผิดไปทีนี้เดี๋ยววันนี้ค่ะ
จะมีการเนี่ยเมื่อช่วงสิบโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
สิบโมงครึ่งอะค่ะนัดไปพบที่สนลาดพร้าวคือช่วงนี้
เขาเจอหน้าแล้วก็อยู่ระหว่างอยู่ในช่วงเวลานัด
แล้วก็จะเจรจาเรื่องนี้กันด้วย อืม อืม ก็ดีนะที่ยังติดต่อมานะ
ค่ะ เพราะภาพก็ชัดเจนขนาดนั้น